เราเคยพาคุณผู้ชมไปที่วัดนี้และวัดกุดีทองนะคะ
งานนี้นี่อเจ้าตัวเล็กตัวน้อย
มากันเพียบมากันเป็นครอบครัวเลยนะคะ
นี่นี่อ๋อเจ้าเอ๋ย
พวกเราเต้นลำแทบ
โอ้นี่บรรยากาศนี้สุดยอดเลยนะ
สุดยอดจริงแล้วงานนี้คนผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็พามาเลยนะคือพานำชมนำเที่ยวด้วยตัวท่านเองเลยนะคะ
ที่วัดกุดีทองตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนี่แหละค่ะ
วัดแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดโบราณมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับพระเพศราชา
ซึ่งหลายคนก็คงคุ้นเคยกันดีจากละครดังเนี่ยนะคะ
ตอนนี้จัดงานขึ้นมาโดยชุมชนประชาชนมาร่วมงานและต้องแต่งกายชุดไทยแบบนี้
โดยมีพระมหาภัยรัฐขันติสาโรเจ้าอาวาสค่ะเป็นผู้ถือไมค์บรรยายด้วยตัวเองเลย
เล่าให้ฟังเกี่ยวกับความเป็นมาของวัดเกี่ยวกับองค์พระเพศราชา
รวมถึงความเป็นมาของพระยานมาศและอุโบสถเสมาที่อยู่คู่องค์พระเพทราชา
ที่พระองค์ทรงบูรณะนะคะแล้วก็เดินทางมาประกอบพิธีวิสุงคเสมาด้วย
นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้มีการร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี
สมทบทุนในการร่วมบูรณวัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ
นอกจากการที่พาเที่ยวพาชมแล้วเขายังสอบถามความคิดเห็นผู้ที่มาร่วมงานด้วย
เพื่อที่จะเอาความคิดต่างมาสร้างสรรค์ให้เกิดสิ่งดีในวัดขึ้นนะคะ
เพื่อเป็นการเริ่มสร้างอนุสาวรีให้เป็นพระบรมราชานุสรแห่งคุณงามความดี
แด่พระองค์ประดับเอาไว้บนแผ่นดินถิ่นเกิดของพระองค์ด้วย
แล้วก็จัดพื้นที่ย้อนยุคค่ะให้มีการนำขนมไทยมาจัดจำหน่ายมาตั้งซุ้มให้กิน
คือให้กินฟรีเอางี้ละกันจำหน่ายไม่ต้องหรอกงานนี้จัดฟรีให้ชมฟรีกันเลยนะคะ สุดยอดเลย
นี่แต่งกันมาทุกยุคทุกสมัยก็ถือว่าได้บรรยากาศนะคะ
ไปเนี่ยนะก็อย่าลืมให้แต่งชุดย้อนยุคแบบนี้ไปด้วย
จะได้เข้ากับบรรยากาศเข้ากับงานนะ
ว่ากันว่าไปที่นี่ไปขอพรคือไปจับที่พระยานมาตร
จะมีคือขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลขอเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน

ต้องลองไปสักการะบูชาไปไหว้พระไปเที่ยวชม
แล้วก็ไปร่วมสืบสารโบราณดีแบบนี้ด้วยนะคะ